เดี๋ยวไปดูที่สุโขทัยหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมที่สุโขทัยเนี่ยนะคะมีหญิงแกร่งหัวใจเหล็กคราวนี้เนี่ยเธอมาช่วยชาวสวนมะละกอไลฟ์ขายเพราะว่าที่สวนมะละกอก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่มีคนมาซื้อเ ดี๋ยวไปดูบรรยากาศการไลฟ์หน่อยค่ะ ครับวันนี้มาไลฟ์สดมะละกอนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะเนี่ยมะละกออย่างที่เพื่อนๆเห็น

ทางมาช่วยไลฟ์ Facebook ขายมะละกอให้กับชาวสวนที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเพราะว่าชาวสวนที่เนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลูกค้าไม่มีเลยอะไม่มีลูกค้ามาซื้อผลผลิตที่สวนเลยแล้วคุณคิดดูนะต้องปล่อยให้มะละกอเนี่ยมันร่วงหล่นลงมาจากต้นแล้วก็ทิ้งไปแบบนั้นน่ะ ทีนี้เขาบอกว่าชาวสวนเนี่ยบางคนเนี่ยนะต้องตัดสินใจฟันต้

ก็เลยตัดสินใจติดต่อไปทักแชทไปที่ เฟซบุ๊ก หญิงแกร่งหัวใจเหล็กช่วยหน่อยมาไลฟ์ขายมะละกอหน่อย
ซึ่งมะละกอของคุณป้าเกษรเนี่ยนะคะเป็นมะละกอพันแขกดำ
เมื่อกี้ที่บอกว่าสีบาทสีบาทเนี่ยคือขายกิโลละสี่บาท
คือคละขนาดกันนะเล็กกลางใหญ่ปนกันไป
ไข่อุ้ย ลูกใหญ่มากอะ
นี่คือขนาดคละกันนะไซส์คละกันได้

ดังนั้นใครอยากอุดหนุนอยากจะไปซื้อติดต่อได้เลยนะคะ
หน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นานหน่อย
จะได้โทรไปติดต่อพี่เกษรคุณป้าเกษรนี่แหละนะ ช่วยกัน
ก่อนหน้านี้เขาไปไลฟ์ช่วยชาวสวนชาวสวนอะไรนะ
หัวใช้เท้าแล้วก็คนก็เหมาหมดสวนหมดไล่เลย
แต่ว่าตอนโควิดรอบแรกอะพี่เขาก็ไปไลฟ์ขายแตงโมอืม

นี่ไงคราวนี้มาช่วยมะละกอนะคะ ใช่ครับ